มาดูเหตุนี้ฮะไปไม่ถึงปลายทาง
นมโรงเรียนที่จะเอาไปส่งให้โรงเรียนต่าง
โอ้โหกลายเป็นนมมันแตกกระจายอยู่ตามพื้นถนนไปหมดเลยนะครับ
เพราะเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นนะครับ
คุณดูสิถุงนมกล่องนมลนหมดเลย

น้ำนมเนี่ยมันแตกทะลักไหลทะลักออกมาเต็มพื้นถนนเลยนะครับ
เพราะเป็นอุบัติเหตุที่รถบรรทุกคันนี้นะคุณนะ
รถบรรทุกคันนี้ก็จริงขนส่งนม
จากที่นครราชศรีมานะครับ
แล้วจะเอาไปส่งที่ฉะเชิงเศร้า
แต่มาผ่านเส้นทางนี้ที่นครนายก

รถพ่วงทำนมกล่องหล่นจำนวนมาก
บนถนนสายบ้านนาแก่งคอยบริเวณโค้งสากรหมู่สอง
ตำบลบ้านนาขาเข้าอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ก็อย่างที่เห็นทางเจ้าหน้าที่นะคุณ
ต้องรีบเก็บกวาดทำความสะอาดกันก่อน
เพราะกลัวอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
น้ำนมมันไหลแล้วเดี๋ยวกลัวถนนลื่นนะครับ
โดยคนขับรถพ่วงที่เป็นคนไปขึ้นนม

ไปรับนมมาจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

เขาบอกว่าเขากำลังจะเอาไปส่งที่จังหวัดฉะเชิงเซา
ใช้เส้นทางผ่านจังหวัดนครนายก
ซึ่งจริงก็เป็นเส้นทางประจำคุ้นเคยนะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งเนี่ย
รังนมที่อยู่ช่วงท้ายของรถน่ะ
มันเทกระจาดลงมาแบบนี้คุณ

ผมก็เลยจอดรถแล้วก็รีบลงมาดู
พบว่าที่ไอ้นมกล่องมันหลุดออกมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เบลต์หรือว่าสายเข็มขัดรัดรังนมมันขาด
ทำให้รังนมร่วงลงไปที่พื้นจำนวนมากนะครับ
ทีนี้ก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่านมโรงเรียนเสียหายหลายร้อยหลังมูลค่านับแสนบาทนะฮะ
เป็นห่วงสำหรับน้องนักเรียนนะ

ดื่มนมเลยแต่ทีนี้ทางบริษัทหรือว่าทางขนส่ง
เขาก็ต้องจัดการในการชดเชยให้เด็กนะครับ